เหมือนสมัยแบบว่าฮอตเลยเนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องรางวัลคนนี้นิดนึง ค่ะ

รู้สึกรู้สึกดีใจนะคะที่

ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เกดบอกไป

อาชีพแม่เนี่ยคือคุณมีลูกแล้วเนี่ย

คุณไม่มีวันที่จะพักได้

คุณจะโดนพักงานไม่ได้ค่ะ
คุณจะป่วยคุณจะอะไรเนี่ยไม่ได้เลย

อาชีพแม่เนี่ยคือเป็นอาชีพที่
มันไม่จบค่ะ เพราะฉะนั้น

คุณแม่ดีเด่นเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติจริง

ตอนที่เขามาบอกว่าเนี่ยเป็นคุณแม่ดีเด่น

ของ เด็กทุกคน

เขาบอกน้องสกายบอกอ๋อโอเคจะได้

เรายอมที่จะเสียสละให้ลูก
ให้ลูกมีชีวิตที่ดี

พอเกดเจอเห็นหน้าเขาได้กอดเขาแล้ว

บ่อยไม่พอ ยังไงก็ไม่

ทั้งเดือนเลยนะไม่ได้เจอลูกเลย

เสร็จหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็ก็ก็

วันสี่วันค่ะ การเข้าใจอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะน้องเข้าใจแล้วตอนนี้เขาอยู่ในวัยที่

ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะสมัยนี้มันมี

ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น

แน่นอนแน่นอนเกดโชคดีตรงที่ว่า

มันก็เป็นหน้าที่ของพ่อเขาแล้วนะคะ

แล้วก็เห็นรอยยิ้ม

ห่วงค่ะ แค่ แค่
รู้ว่าเขาข้ามถนนจากนี้ไปตรงนี้
เรายังรู้สึกเลยว่าเขาจะหันมองซ้ายมองขวาไหม
เขาจะอะไรอย่างนี้คือเป็นห่วงหมดนะคะ
อยากจะอยากเป็นทีมชาติอยู่ไหมคะ
อันนั้นมันน่าจะเป็นความฝันของแม่มากกว่า
มากรุงเทพก็หาโค้ชให้เขาแล้วก็ก็ยังฝึกว่ายน้ำอยู่ยัง train อยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็คิดว่าตอนนี้เขาก็ยังรักในการแข่งว่ายน้ำ
เพราะว่าคุณแม่ก็ยังอยากได้ แน่นอนค่ะอลิมปิกสักหนึ่งค่ะ
เกดคิดว่าพอเขาถึงอายุประมาณสักสิบสามสิบสี่เนี่ย
เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เขาทำอะ ตอนนี้มันยังสนุกอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเขาโตแล้วมันมันน่าจะจะต้องมีอะไรให้เขาสืบได้มากขึ้น
ก็เราก็เพราะฉะนั้นเขาน่าจะรู้อยู่อะแต่อยากให้เขาทันให้เขาเขาทันคนอะ
ตี้บ้างค่ะ มาที่เรื่องดราม่าเลยค่ะพี่เกด พี่เกดมีอะไรจะพูดถึงดราม่าที่มันคุกรุ่นในช่วงที่ผ่านมา เอ่อ
เกดไม่กินโกโก้ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงเพราะว่าโกโก้เป็นน้ำที่เกดไม่ดื่มค่ะ กินแล้วอ้วน
ค่ะ

คะ เข้าใจอะไรผิดเหรอ เกดทำอะไรผิดล่ะคะ เพราะฉะนั้นเกดเกดต้องออกมาพูดอะไรล่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่แกบอกแกอ่านเกมออกค่ะ
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็ต้องเออนะเกดยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะเกดคงต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ที่มีแฮชแท็กแม่ฉันเป็นคนดี แฮชแท็ก save เมทินีก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าเกดคิดว่า
สิ่งที่เกดทำอะ เกดไม่ได้เป็นคนแค่พูดอย่างเดียว เกดโชว์ด้วยการกระทำ
แล้วเกดเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาแล้วสัมผัสเกดเข้ามาในชีวิตเกดหรือเกดได้เข้าไปในชีวิตเขาเนี่ยเขาก็รู้ว่าเกดเป็นคนยังไงนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่อง ที่บอกว่าเป็นกระแสหรืออะไรอะ บางทีเวลามัน การที่จะต้องมีกระแสมันต้อง มีฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ถ้ามีอยู่แค่ฝั่งเดียว มันอาจจะเป็นกระแสสำหรับเขาแต่สำหรับเกด มันคืออะไรเหรอ?
ใครจะทำอะไร ใครจะพูดอะไร ใครจะอยู่ที่ไหนเวทีไหน
ก็ตามนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็เชิญค่ะ

เกดเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คนเดียวเล็กเล็ก แล้วการที่อย่างที่น้องพูดที่เขาทำแบบนั้น
เกดก็ทำมาหากินของเกดเกดก็เลี้ยงลูกเกดไป เกดมีลูกๆทีมลูกเกดทีมใครนู่นนี่ เกดรัก เกดเอ็นดู เกดช่วย เกดพร้อมที่จะช่วยลูกๆเกดทุกคน
ใครยินดีที่จะรับความรักเกดก็รับไปใครไม่รับ ก็เรื่องของคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นเกดเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีอื่นไม่ได้ทำเพื่อเอาชนะเกดหรอกเกดเป็นใคร
คุณจะมาชนะเกดอะไร นี่มันคือชีวิตจริง ไม่ได้มาถ่ายรายการ เกดไม่ได้มาเล่นเกม
แหมพูดชื่อนี้แล้วเกดรู้สึกดีใจจังเลย เกดไม่ได้เจอป้องณวัฒน์มานานมาก โอ้โห
ป้องณวัฒน์เกดรักมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ เดี๋ยวขอพี่เกดก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ